ถึงคนดวงดีดวงเฮงเหมือนกันนะ

ราศีอะไรก็แล้วแต่มาเช็คกันหน่อยว่าราศีอะไรจะรวยคุณผู้ชมค่ะ
ออร่าคนรวยเนี่ยมันบ่งบอกจริงนะคะ

รางวัลที่หนึ่งเออ
แล้วก็ยังมีงานหลากหลายทั้งโชว์คอนเสิร์ตเดียวอีก

ไหนจะงานธุรกิจที่ดีวันดีคืนเรียกได้ว่าหยิบจับอะไร
คือเป็นเงินเป็นทองหมดพี่แจ๊คแล้วงานนี้นะบิ๊กเอ็มเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐเรา
บอกว่าไม่คาดคิดเหมือนกันไม่เชื่อตัวเองเหมือนกัน
ทุกวันนี้ยังตบหน้าตัวเองอยู่แบบไม่ใช่ฝันใช่ไหมไม่ใช่ฝันใช่ไหม
เพราะว่าอะไรบิ๊กเอ็มเล่าให้ฟังว่ามีหมอดูเนี่ยเคยทักว่าตัวเองนี่นะที่เกิดราศีธนู
จะเฮงแบบอัศจรรย์ แหมขวัญยืดเลยนะยืดเลยนะ
ซึ่งไปมาเนี่ยบิ๊กเอ็มบอกว่ามันก็เป็นดั่งคำทำนาย
แล้วตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมงานของบิ๊กเอ็มเยอะมาก
แล้วจู่อย่างที่รู้กันส้มมาหล่นอีก

ซึ่งปีหน้าเนี่ยแววมานะว่าดวงของบิ๊กเอ็มราศีธนูเนี่ย
เฮงกว่านี้คูณร้อยเท่าเข้าไปอีก
ปังขนาดไหนไปฟังความรู้สึกของพระเอกดวงดีคนนี้กันหน่อยค่ะ
อย่างหมอดูคนนู้นคนนี้แบบราศีมังกรจะปัง
ผมก็ดูว่า พอครึ่งปีแรกเราก็รู้สึกว่ามันปังตรงไหน
แต่พอครึ่งปีหลังเออจริงปีหน้าจะปังยิ่งกว่านี้อีก
ผมก็รอดูแล้วว่ามันจะมีอะไรที่มันเซอร์ไพรส์ผมอีกหรือเปล่า
ได้ไปขึ้นคอนเสิร์ตที่อเมริกาได้ งานแสดงแสงสีเสียง
คือมันเยอะมากตอนนี้ไหนจะธุรกิจใหม่ๆ
คือฟังทุกคำที่พูดหลังจากนั้นมันจะแปรเปลี่ยนเป็นเงินได้หมดเลยนะ
บอกมาแล้วไม่จบเพียงเท่านี้คุณผู้ชมพี่แจ๊กกะลีน
ของเราคนสวยเราเนี่ยนะไปมาก็ถูกต้องเลยทำดีมาก

แล้วจะเอาลงริวช่องแต่พอเขาบอกตัวเลขเก็บไว้ก่อนค่ะ
คืออย่างนี้ตอนแรกคุณผู้ชมเราก็นึกว่าเออขำตอบขำ
แต่ไปมานะบิ๊กเอ็มบอกว่าได้เลขนี้มาจากระหว่างการถ่ายทำละครสัจจะในชุมโจร
จะเป็นเลขอะไรคุณผู้ชมแคะขี้หูแล้วฟังดีเลย

เป็นหนึ่งสี่ห้าได้ไหมครับหนึ่งสี่ห้าได้ไหมครับ มาจากอะไรคะ
ผมไปเห็นตัวเลขนี้โดยบังเอิญตอนที่ถ่ายละครครับ เห็นแบบ

แบบก็เจอตอนขับรถไปเจอตัวเงินตัวทองสองตัว

ลองเอาไปลองไปตีดูแล้วกันนะว่ามันจะหมายถึงอะไร จริงๆจริงๆเพราะว่าปกติผมขับรถผมไม่ค่อยไม่ค่อยเจอ อันนี้จริงปะเนี่ย ละครอยู่ บังเอิญเห็นแวบเข้าตามา หนึ่งสี่ห้า บิ๊กเอ็ มบอกแบบนี้ คุณผู้ชมก็เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ศรัทธาไปลองดูแล้วกัน ค่ะ เออนี่ ไง ค่ะ เออ
เขาบอกว่าคนราศีธนูจะดวงเห็งก่อนอื่นใดเลยนะคะ
ผู้ชมที่ดูตอนนี้อยู่กดติดตามติ๊ก

เรือนขวัญหน่อย เพราะว่าต้องการยอดตอนนี้ เพราะว่า ปีหน้าจะได้ปังๆ เรือนขวัญ underscore เจ็ดหกแปด นี่เราพูดผ่านหน้าจอ ไปเลยเหรอ
ช่วยตามนิดนึงขอบคุณมากเลยค่ะ ค่ะขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ